มาดูเรื่องของลุงพลนิดนึง
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่

มาดูเรื่องทนายความของลุงพลนิดนึง

ว่าทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดและทีม
ขอถอนตัวจากการว่าความให้กับลุงพล แล้วก็เหมือนกับว่าเอ๊ะครับ
หรือว่าลุงพลทาบทามทนายอนัญชัยชายเดชทนายดังอีกท่านหนึ่ง
ให้มาดูแลเรื่องของคดีความหรือเปล่า แต่วันนี้ชัดแล้วอะค่ะ ครับ
ทนายอนัญชัยบอกว่าไม่ไม่ไม่ปฏิเสธเลย ไม่นะฮะ
ไม่รับว่าความให้กับลุงพล ทนายอนันต์ชัยชัยเดชแถลงชัดเจนเลยนะคะ ครับ
บอกว่าไม่ขอรับว่าความให้ลุงพลกับป้าแตน ในคดีที่ตกเป็นผู้ต้องหากรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
อืม ทนายอนัญชัยบอกว่ามีเลขาของลุงพล พยายามติดต่อมาหลายครั้งจริงๆ
ก็ถามกลับว่าทำไมถึงอยากให้ไปว่าความให้ครับคำตอบที่ได้ก็คือ
ทนายตั้มเคยพูดเอาไว้ว่าทนายอนัญชัยแม่นกฎหมายมากที่สุด ครับ
เช้าวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาธนายฤทธิ์โทรศัพท์มาหา
บอกว่าลุงพลกับป้าแตนอยากให้ไปเป็นทนายความให้
ก็ตอบไปว่ากำลังทำคดีอยู่ไม่สะดวกนะ ตอนเย็นโทรมาอีก
แต่ไม่ได้รับสายเพราะว่าไม่อยากทำไม่สนใจคดีนี้
จากนั้นโทรมาอีกหลายครั้งมากค่ะลุงพลก็พยายามขอความเป็นธรรมในคดีนี้
นายอนัญชัยบอกว่าก็มองลุงพลถ้าจะมองในทางที่ดี
แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถในการช่วยทำคดีเนี่ยนะมันก็ไม่มีอะไรที่น่าหนักใจหรอก
ในการไปว่าความให้กับลุงพลแต่ถ้าอยากจะให้ว่าความให้
ลุงพลต้องมาเอง ลุงพลต้องคุยเอง ลุงพลต้องมีใจอะ
ลุงพลไม่เคยเอ่ยชื่อผมเลยนี่นะคะให้โอกาสลุงพลแล้วด้วยซ้ำ
ตั้งแต่มีข่าวออกมาว่าเออลุงพลจะติดต่อทนายอนัญชัย
แต่ลุงพลไม่คุยเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ
ย้ำว่าไม่ได้เป็นศัตรูกับใครนะคะแต่ทนายอนัญชัยบอกว่า
ผมมีจุดยืนใครซื้อตัวไม่ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องใช้เงินจ้างหรอกค่ะ
ทนายทั่วประเทศเนี่ยที่เขามีฝีไม้ลายมือก็เยอะ
ที่เขาไม่ออกสื่อก็เยอะ ไปหาเขาเถอะครับอย่ามาหาผมเลย
นี่ขนาดผมยังไม่ทำอะไรเลยนะผมก็เสียหายเดือดร้อนขนาดนี้เลย
การจะมาจ้างอนันตชัยเนี่ย การจะมาหาความยุติธรรมกับอนันตชัยเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องมีเงินเสมอไป คุณรู้ได้ไงว่าผมจะเรียกเงินห้าล้านสิบล้านเนี่ย
ผมไม่ได้ต่อรองกับใครนะครับ ผมอาจจะว่าความให้ ลุงเอ่อ
นายชัยพล กับป้าแตนฟรีก็ได้ถ้าคุณเป็นคนดีจริง
ผมไม่ค่อยเป็นคนบอกนะว่าคุณมาติดต่อผมเนี่ย แต่มีอยู่สี่คนเนี่ย
ไปบอกกับพวกยูทูปเปอร์แล้วลงมาอย่างเงี้ย
ผมเดือดร้อนนะ ผมกำลังทำงานอยู่
ก็ผมบอกให้คุณรอไงคุณมาติดต่อผมต้องเงียบสิครับ
ไม่ต้องไปร้องแรกแหกกระเจือให้ใครฟัง คุณเคยผมเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อผมบ้างไหม
เอ่ยชื่อว่าติดต่อผมบ้างไหม แล้วคุณอย่ามา วิพากษ์วิจารณ์ผมนะ
ผมรู้ว่าผมฟ้องด่าเลยนะ แล้วมาบอกว่าผมรู้จักกับ
ทนายตั้มรู้จักกับ หมอปลาเป็นพวกกันไม่ใช่
ก็ผมบอกแล้วไงขนาดผู้ใหญ่ที่ผมนับถือขอ
ผมยังไม่ให้เลยและบุคคลเหล่านี้
พลไม่ได้เอ่ยชื่อทนายอนัญชัยลุงพลไม่ได้ติดต่อไปด้วยตัวเอง
ลุงพลให้เลขาให้คนอื่นติดต่อไปแล้วเหมือนกับว่ามีการไปให้ข้อมูลกับยูทูบเบอร์
จนเป็นคงเป็นข่าวว่าทนายอนัญชัยจะว่าความให้ทั้งที่ยังไม่ได้ตกปากรับคำว่าจะรับทำคดี
ก็เลยออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนแบบนี้ครับส่วนทนายตั้มค่ะ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดก็มีการโพสต์ผ่านเพจเฟซบุ๊ก
บอกว่าอยากได้ทนายที่มีชื่อเสียงไปทำคดีมันก็ต้องใช้ใจครับให้เกียรติให้ใจให้ความเคารพสามสิ่งท่องไว้นะ
ภาพนี้นะคะแล้วก็มีข้อความอย่างที่บอกไป มาดูลุงพลนิดนึง
ความเคลื่อนไหวของลุงพลตั้งแต่เช้า ก็ตื่นมาไหว้พระขอพร
รอรับข่าวดีจากการแถลงข่าวของทนายอนัญชัย
แต่พอรู้ผลโอ้โหคว้าไมค์ประกาศเปิดใจหน้าสารพระพรมที่บริเวณบ้านนะคะ
โอ้โหนี่เหรอมีเหล่ายูทูบเบอร์ยี่สิบกว่าชีวิตด้วยนะคะ
ที่มาปักหลักติดตามแล้วก็มีการสดผ่านช่องยูทูปด้วยนะคะ
ครับก็พูดว่าถูกปฏิเสธทนายอนัญชัยก็ให้เหตุผลว่า
มีกลุ่มยูทูบเบอร์บางส่วนไปให้ข้อมูลเรื่องของเงินค่าจ้างทนายห้าล้านอะไรแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงลุงพลดูนิดนึงนะคะ
เอาคำพูดนี้ไปถึงท่าน
ให้ท่าน อนันต์ชัยชัยเดชได้ยิน
ความรู้สึกจาก ลุงพลหรือนายชัยพลวิภาคนนี้
รอ หลังจากที่ท่านโพสต์

วันที่หกธันวารู้เรื่อง
วันนี้ผมรู้แล้วครับฉายากระดูกเหล็ก
มันได้มายังไง วันนี้ผมรู้แล้วครับ
อืม มันอย่างนี้นี่เอง ผมไม่เคยมีเป็นมีใครเป็นเพื่อนเฟ
สณเวลานี้ในเครื่องนี้ คนแรกคือท่านอานันต์ชัยชัยเดช
ไม่ร้องครับไม่ร้อง เพียงแต่มันคิดมาทีไรแล้วมันรู้สึกว่ามัน
อนันต์ชัยชัยเดช ผมขอเรียกชื่อท่านแบบนี้ ผมไม่
ไม่มีเจตนา ที่จะเอาชื่อสัตว์ชื่อของท่าน
มาย่ำยีในโซเชียล ขอบคุณที่ท่าน ให้ใจผม
ท่านบอกว่า ข้อแรกผมไม่ผ่านแล้ว
ผมไม่ได้ให้ใจท่าน แต่วันนี้ผมให้ใจท่าน
ค่ะลุงพลก็บอกว่าเนี่ยเอ่ยชื่อทนายอนัญชัยแล้ววันนี้

ทนายของทนายอนัญชัยเลยมันวุ่นวายไปหมดเลย ครับ เออ ครับ ทีนี้ค่ะหมอปลานิดนึงไหมคะ หมอปลามือปราบสัมภเวสี ก็บอกว่าก็คือบอกทนายหลายคนให้เคารพทนายอนันต์ชัย
เพราะเป็นคนรักษาศีลอยู่ในธรรมะรับทำคดีเฉพาะคดีที่ถูกต้อง
ก็เลยไม่แปลกใจที่ไม่รับทำคดีลุงพลเพราะว่าก็คิดไว้อยู่แล้วแหละ
ส่วนที่ลุงพลมาตัดเพราะว่าเป็นลุงพลทำอะไรก็ผิดเนี่ยนะ
หมอปลาบอกว่าถ้าไม่ผิดก็ไม่ต้องกังวลก็ต้องมั่นใจในตัวเองไป
ไม่ได้ตกใจหรือแปลกใจทำไมทนายเปี๊ยบถึงไม่เอาคดีนี้
ไม่ตกใจก็บอกแล้วมันเป็นไปตามคาดการณ์ ที่เราได้สัมผัสกับ ทนายอานันตชัยอยู่แล้ว
เพราะตัวเองก็พูดตลอดอยู่แล้วว่า

ไม่ได้ทำอะไรผิดเมื่อไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย
ผมเชื่อว่าทนายอาสาที่ศาลเขามีมันก็ทำได้
และที่สำคัญไม่ต้องเสียเงินเสียทองด้วย
ไม่ต้องไปรบกวน เอฟ ซี ต้องโอนตังค์อีกด้วย
ผมว่าอันนี้มันก็แฟร์นะถ้าถ้า
เอาง่ายเลยถ้าหมอปลาโดนกล่าวหาว่าไปทำใครเสียชีวิตอะ
แต่หมอปลาไม่ได้ทำหมอปลาก็ต้องมั่นใจ
ในสิ่งที่หมอปลาไม่ได้ทำดิใครก็จะ
มายัดข้อหาให้เราได้อะ ไม่ไม่ฝากถึงฮะ
ไม่รู้จะฝากทำไม เพราะเขาบอกแล้วเป็นลุงพลอะไรก็ผิด
ถ้าคุณไม่ทำผิดใครเขาจะว่าคุณผิดได้ยังไง
คุณต้องยอมรับกติกาดิครับ

ก็ถ้าตามกระบวนการตามขั้นตอนเมื่อทีมทนายความที่ทำคดีให้อยู่ถอนตัว

ทุกผู้ชมครับ ดูเครื่องเคียงหน่อยก็แล้วกัน
ไหนไปแถวบ้านกกอกแล้วนะครับ
ตาชานี่คือพ่อของป้าแตน

เป็นพ่อตาของลุงพล

ตาชาญก็มี นี่ตาชาญบอกว่าคลิปนี้เนี่ย หัวข้อชื่อคลิปก็คือ
ลาก่อนยายสมควรจ๋า
ยายสมควรก็คือภรรยาของตาชาญ
เอาเป็นว่าตอนนี้เขาลดสถานะกัน

ลดสถานะคุณเขียนมาสอน เป็นเพื่อนร่วมหมู่บ้าน

บอกขอแยกกันอยู่ช่วงนี้ความเห็นไม่ตรงกันแล้วนะ
หลังจากที่อยู่กินกันมาหกสิบปีได้
คือก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องที่ตาชาญเนี่ย
เขาก็ยืนหยัดอยู่เคียงข้างลูกเขยอยู่เคียงข้างลุงพลเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะเป็นความเห็นด้านนี้หรือว่า
แต่ตาชาญบอกว่ายายสมควรเหมือนกับ

ที่ตาชาญเนี่ยเดี๋ยวนี้มีแฟนคลับ
บางทีไปคุยจ๊ะคุยจ๋าอะไรกับลูกหลานบ้าง

ระหว่างตากับยายนะครับระหว่างตากับยาย
คือยายว่าตารัก เอฟ ซี
ใช่ครับ ตารัก เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี ตามี ทั่วประเทศ ทั่วโลกนะครับ
ตารัก เอฟ ซี เสมือนลูกเหมือนหลานนะครับ
ตาไม่รัก เอฟ ซี เสมือน ชู้สาวนะครับ
นิสัยตาก็ จะพูดจะพูดเพราะพูดหวานอย่างนี้มาตลอดนะครับ
แต่ยายไม่เข้าใจตา
ตาไม่มีกิ๊กนะครับ ตาไม่มีกิ๊ก
ตาบอกตามตรงว่าตาไม่มีกิ๊ก

แต่ไม่แน่ถ้าหากเราเดินจากกัน
หันหลังให้กันแล้ว อนาคตข้างหน้าไม่แน่
คือตาบอกคือตาไม่ได้มีกิ๊กอะไรที่ไหนเลยนะแต่ยายเหมือนกับแม่ไม่ค่อยเข้าใจหรือยังไง
เอาเป็นว่าตอนนี้ตาชาญเก็บของออกจากบ้านคุณเขียนมาสอน ค่ะ
ไปอยู่บ้านลุงพลป้าแตน ไปอยู่บ้านลูกสาวคนโตไปอยู่บ้านลูกเขย อ่านี่ฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ค่ะ ผมก็ตกใจเอาอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นตาก็บอกเนี่ยเหมือนกับคุณยายไม่เข้าใจเรื่องระหว่างคุณตากับบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี
คือมีคนมาให้ข้อมูลเดี๋ยวขอนิดเดียวคุณผู้ชมนะแต่ ครับ
นายนารินหลาโพ บอกว่าสงสัยเป็นเพราะตาชาญติดโซเชียลคุณ ติดโซเชียลเหรอ

ใช่เล่นโซเชียลตลอดค่ะ
แกก็เลยเพลินนะครับ พอเพลินกลับมาถึงบ้านเนี่ย มันก็อยู่คนละคนละอารมณ์ละตาชาญก็จะคุยเรื่อง YouTube
ส่วนยายแกก็จะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร กลายเป็นว่าคนสองคนเนี่ยมันคุยกันละคนละมุม
ปล่อยพ่อไปเถอะพ่อมีความสุขก็ให้แกคุยแกอะไรไป แกแก่แล้วแก คงไม่มีอะไรมากมายหรอกนะครับ
ไปก่อนให้เขาไปเล่นก่อนบางทีนะครับน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางเขากำลังสนุกสนุกอยู่กับ โลกออนไลน์อยู่ก็ให้ปล่อยเข้าไป
ตอนนี้คือไม่ให้ยายดูเรื่อง ดูไลฟ์สดตาชาญแล้วไม่ดูคลิปดูอะไรแล้วเดี๋ยวแกคิดมากนะครับ ครับ
ก็ยังนั่งรอตาชาญอยู่หน้าบ้านตลอดเลย

เพราะบ้านก็อยู่ติดถนน
ก็เลยไม่ให้ยายสมควรดู ยูทูป ช่องของตาชาญ
กลัวยายจะทำใจไม่ได้ที่ตาชาญบอกว่าลดสถานะ
แล้วก็จะไม่กลับมาอยู่ที่บ้าน

แต่ชาญก็มาอยู่นี่แต่ไม่ไกลกันหรอกคุณเขียนมาสอน

แต่ก็สงสารยายสมควรก็นั่งรอหน้าบ้านไง
เดี๋ยวตาชาญแกก็ขี่มอไซค์ผ่านหน้าบ้าน
ไม่เป็นไรแค่นี้แหละค่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ทักกันไปทักกันมา เดี๋ยวก็ดีกัน